อาถรรพ์พระพุทธรูปล้มทับคนงานดับสยองคุณผู้ชมครับ

ที่ศรีสะเกดคนงานช่วยกันยกพระพุทธรูปเขาบอกน้ำหนักเท่าไหร่ โอ้โฮ
กิโลกรัม สองร้อยกิโลกรัมนะครับแล้วก็ พลัดอีท่าไหนไม่รู้ ใช่มันน่าจะตันข้างในระดอม อุ้ย องค์เนี้ยนะสองร้อยเหรอ ครับ
มีคนตายครับนี่ครับที่เอาผ้าคลุมอยู่หนึ่งศพ ส่วนอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
ชาวบ้านบอกนี่แหละนี่แหละนี่แหละอาถรรพ์อาถรรพ์ ชาวบ้านเนี่ยจับกลุ่มนะครับยืนดูอยู่ข้างศพ
นายสลันยูอายุ สี่สิบ ปีที่ถูกพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก หนึ่งจุดสอง เมตรน้ำหนักมากกว่าสองร้อยกิโลกรัมล้มทับฮะ
ขณะที่เพื่อนช่วยกันยกพระพุทธรูป คนนี้ชื่อนายอดิศักดิ์ก็ถูกพระพุทธรูปองค์เดียวกันนี้ล้มทับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุเกิดที่วัดโนนแกดอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดบ่ายสาม ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ค่ะ สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุคาดว่าคนงานคงไม่พอใจแหละ
ผู้ตายและผู้ได้รับบาดเจ็บช่วยกันยกพระพุทธรูปอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ไปประมาณสองขออภัยยี่สิบเมตรเท่านั้น ยี่สิบเมตรเท่านั้น นะครับ อืม
แล้วก็จะเอามาขึ้นรถหกล้อคันที่จอดอยู่ข้างจะถึงอยู่แล้วเชียว
คุณผู้ชมเห็นไหมจะถึงอยู่แล้วเชียวนะครับพลาดท่าล้ม
แล้วก็ถูกพระพุทธรูปนี่แหละครับ โอ้โหทับลงมา
มีผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิตอย่างที่เบิร์ตนำเรียนไปตอนต้น
ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าไอ้เหตุที่เกิดเนี่ยนะ
นักข่าวเชื่อไหมคุณผู้ชมเชื่อไหม ครั้งที่สองแล้วฮะ
ครั้งแรกอะ ครั้งแรกก็มีคนตายครับคุณผู้ชมฟังชาวบ้านเล่าฮะ
เอาพานี่มาจะพูนผมเตรียมสถานที่หลวงปู่แล้วมาไว้นี่บัดมาโจมอยู่นี่ก็สิมาโจมสองคนคนหนึ่งโจมฟังทั้งหลังพาคนหนึ่งโจมทั้งหน้าพอยกแล้ว ก็คือสิเกิดอุบัติเหตุจังซี่ล่ะเนาะก็ล้มทับบางหันก็มีคนตายกันนะตอนนั้นเทื่อนึงตกนั่งร้านอยู่นี่ตายคือกัน บ่เป็นหยัง
เอาขาเนาะเจ้าคุณครูเนาะตัวตกนางหลานใต้คนเดียว อันนี้ก็มาอีกคนนึงคนที่สองแต่ว่านานแล้วล่ะ คนเดียวมัน

นักข่าวการย้ายพระพุทธรูปครั้งนี้

ปรับสถานที่ประกอบพิธีพระราชทาน
เพลิงศพหลวงปู่เกลี้ยงเตชะธรรโม

ตั้งแต่ หก มกราคม สองพัน

ชาวบ้านบอกว่านี่แหละอาถรรพ์นักข่าว

บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาครบหรือเปล่า

สอง พระพุทธรูปนี้
อาจจะไม่อยากย้ายจากที่เดิมไง

เรื่องต้นตำรวจส่งศพนายสลันยู

หาสาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียด
และจะส่งมอบศพนะครับให้กับญาติ
กลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป

หรือว่าเรื่องของอาถรรพ์นะครับ

ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย

หนักตั้งสองร้อยกิโลกรัม นั่นน่ะสิ
ถ้าสองคนดูท่าจะยกไม่ไหว
ก็ควรจะรอให้มีคน
มากพอที่จะยกหรือเปล่า

ส่วนเรื่องของความเชื่อผมก็เคารพนะนะครับ

แต่อันนี้ก็ต้องเตือนกันอีกทางหนึ่งไว้ด้วยครับ ค่ะ